จากมวยนะคะไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเภทกีฬานั่นก็คือกรีฑานะคะซึ่งวันพรุ่งนี้จะเริ่มชิงชัยเหรียญทอง
กรีธาชิงชัยเหรียญทองในวันนี้วันพรุ่งนี้เป็นประเภทลาน ซึ่งเราก็มีหวังเหมือนกันนะ มีตั้งเป้าหมายว่าอยากจะคว้าเหรียญทองให้ได้
เพราะว่าณตอนนี้อันดับเหรียญทองของเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ซึ่งก็มีข่าวดีนะครับได้เหรียญเงินด้วยแต่ว่ากีฬาประเภทกรีฑาประเภทลาน ความพร้อมแล้วก็เป้าหมายจะเป็นยังไงนะครับ ค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีครับ
ตอนนี้ผมมาเกาะติดบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมกีฬาไทยนะครับ
ประเภทลานที่ถือว่ามีลุ้นเหรียญทองมากเลยทีเดียวนะครับ
บรรยากาศการฝึกซ้อมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
วันนี้ผมบุกมาดูการฝึกซ้อมของทีมกรีฑาไทยในประเภทลานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทุ่มคว่างและกระโดด
ซึ่งถือว่ามีความหวังลุ้นเหรียญทองอยู่ไม่น้อยสำหรับซีเกมครั้งนี้ครับ
ที่มีให้ลุ้นชิงชัยกันถึง สิบหก เหรียญทอง
ในส่วนของตัวความหวังคงต้องเป็นคนนี้แหละครับ
สู่เบนรัฐอินแสงนักกีฬาคว่างจักรวัย ยี่สิบห้า ปี
เจ้าของแชมป์ซีเกม สี่ สมัย ที่เคยผ่านเวทีระดับโอลิมปิกมาแล้วนะครับ
โดยเจ้าตัวต้องการคว้าเหรียญทองคว่างจากสมัยที่ห้าให้ได้
ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้
ก็จะทำให้เต็มที่เพื่อที่จะได้สถิติที่ดีกว่าเดิม
แล้วก็ทำลายสถิติของสี่เกมอีกครั้ง
ฝาก ชาวไทยทั้งประเทศนะคะช่วยติดตามเชียร์
แล้วก็ให้กำลังใจทีมกีธาไทยของเราด้วยนะคะ
ให้คว้าเหรียญทองมาได้เยอะเลยค่ะ
ขณะที่ความพร้อมของนักกรีธาคนอื่นๆนายเอกวิทย์แสวงผล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนกรีธาไทยประเภทลานยืนยันนะครับว่า
มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการไปเก็บตัวฝึกซ้อมในยุโรป
โดยหวังว่าจะแย่งเหรียญทองจากเจ้าภาพฟิลิปปินส์ให้ได้สักห้าเหรียญครับ
ซึ่งยอมรับว่าเจ้าภาพแข็งแกร่งจริงๆ
จากการดึงนักกีฬาลูกครึ่งโอนสัญชาติมาเป็นจำนวนมากครับ
สักห้าเหรียญทองครับความเป็นอยู่ก็โอเคครับ
พออยู่ในหมู่บ้านการเดินทางสะดวกนะฮะจาก
จากหมู่บ้านนี้เดินมาสนามก็แค่สิบนาทีก็ถึงแล้วก็สะดวก
ความหวังสูงสุดแล้วก็ไม่น่าไม่ยากน่ายากที่จะได้เหรียญทองก็คือสุเบนรัฐ
สำหรับทีมกีฬาไทยในส่วนของประเภทลาน
เตรียมประเดิมลงแข่งขันวันแรกในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้
ร่วมเป็นกำลังใจให้ทุกคนคว้าชัยชนะในซีเกมครั้งนี้ให้ได้นะครับ
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์